ประธานาธิบดีฮวนมานูเอลซานโตสของโคลัมเบีย
ก็เป็นผู้ที่คว้ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีนี้นะครับ
จากความพยายามยุติความขัดแย้งกับกลุ่มกระบดฟาร์ก
ยาวนานมากว่า ห้าสิบ ปี
จนทำให้เกิดการลงนามข้อตกลงสันติภาพ

ว่าข้อตกลงดังกล่าวจะถูกประชาชนปฏิเสธ
ไม่รับในการลงประชามติเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ตามนะครับ
แม้ว่าผลการมอบรางวัลในครั้งนี้
จะสร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่ายอยู่ไม่น้อย
แต่ว่าการมอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
ให้กับผู้นำโคลัมเบียในครั้งนี้
ก็ถูกมองว่าจะเป็นความหวัง
ในการกระตุ้นให้กระบวนการสันติภาพดำเนินต่อไปครับ
เพื่อขอร้องเวลาสันติภาพของประหลาดความประหลาด
พร้อมกับการจัดการทางราชาอยู่กว่า๕๐ปี

ทั้งหมดความประหลาดของฮทุกคน
พวกมันส่งแล้วอีก๖เป็นคน
นี่คือคำประกาศของประธานคณะกรรมการรางวัลโนเบล
สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลสาขาสันติภาพปีนี้
นั่นคือประธานาธิบดีฮวนมานูเอลซานโตสของโคลัมเบีย
รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนี้อาจช่วยฟื้นความหวัง
ต่อการเดินหน้าสร้างสันติภาพกับกลุ่มฟาร์ก
หลังผลประชามติเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาชี้ว่า
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงสันติภาพชนะไปอย่างเฉียดชิว
โดยเนื้อหาการนิรโทษกรรมเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้คนไม่ยอมรับข้อตกลงนี้

ประธานาธิบดีซานโตสประกาศว่าจะเดินหน้า
หนทางสร้างสันติภาพต่อไป
จนถึงนาทีสุดท้ายของวาระดำรงตำแหน่ง
ประธานคณะกรรมการโนเบลได้ย้ำชัดเจนในวันนี้ว่า
แม้คนส่วนใหญ่จะโหวตไม่รับข้อตกลงสันติภาพ
แต่ไม่ได้หมายความว่ากระบวนการสันติภาพจะต้องยุติ
มอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพให้กับประธานาธิบดีซานโตส
คณะกรรมการหวังว่าจะเป็นการส่งเสริมทุกฝ่ายที่ต่อสู้เพื่อสันติภาพ
ความปรองดองและยุติธรรมในโคลัมเบีย
และย้ำว่ารางวัลนี้ควรถูกมองว่าเป็นการอุทิศให้กับชาวโคลัมเบียทุกคน
ขณะที่คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ได้แสดงความหวังว่ารางวัลนี้จะช่วยในการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพในโคลัมเบีย
ปั่นปวนเรรวนในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลังทราบผลนักกิจกรรมเพื่อสันติภาพ
ที่ชุมนุมอยู่ในกรุงโบโกต้าของโคลัมเบียมองว่านี่เป็นข่าวดี
การสนับสนุนจากนานาชาติครั้งนี้จะกดดันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในข้อตกลงสันติภาพ
พวกเขาต้องเข้าใจว่าทั่วโลกต้องการเห็นสันติภาพเกิดขึ้นในโคลัมเบีย Me despertó mi hijo Martín para contarme la decisión del Comité Noruego. ค
สุดประธานาธิบดีซานโตสได้แถลงขอบคุณคณะกรรมการ
มอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพให้เขา
แต่ย้ำว่าแม้จะเป็นชื่อเขาแต่เขารับรางวัลนี้ในนามของชาวโคลัมเบียทุกคน
โดยเฉพาะคนหลายล้านคนที่ต้องเป็นเหยื่อของความขัดแย้งยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี
และเรียกร้องฝ่ายที่ต่อต้านข้อตกลงสันติภาพในการประชามติ
ให้มาร่วมกันเดินหน้ายุติความขัดแย้ง
ประธานาธิบดีซานโตสได้รับเลือกให้เป็นผู้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปี สองพันห้าร้อย
จากจำนวนผู้ได้รับเสนอชื่อทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบหก รายชื่อ
ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดเท่าที่เคยมีมา
แต่รางวัลนี้ไม่ได้มอบให้กับนายโรดิโกลอนโดโน
หรือที่รู้จักในชื่อติโมเชนโก
ผู้นำกลุ่มฟาร์กที่ร่วมลงนามข้อตกลงกับประธานาธิบดีซานโตส
ขณะที่พิธีมอบรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน